เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ค่ะเพราะว่าที่จังหวัดปฐุมธานี
ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ล้นตลิ่งนะคะแล้วก็มีคนถ่ายคลิป
โพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกชาวบ้านในชุมชนวัดสรรเจ้า
เขากังวลใจในคลิปเนี่ยค่ะเขาลองเอามือไปเทียบดูคือหนึ่งฝ่ามืออะ
แล้วน้ำมันก็จะล้นทะลักเข้าไปในชุมชนแล้วอีกนิดเดียวจริงจริงอะ
เดี๋ยวลองดูภาพนะคะ สถานการณ์น้ำของปทุมธานี
บริเวณหลังวัดศาลเจ้านะคะ อยู่ได้แค่กำแพงวัด
ตกปริมาณน้ำห่างแค่คืบเดียวทุกคน มันน่ากลัวมากๆเลย
ถ้าเกิดกำแพงนี้พังขึ้นมาอยู่ไม่ได้แล้ว
คือถ้าล้นกำแพงไป ก็เข้าบ้านคนตรงนั้นเห็นไหมคะ
นี่คือเหตุการณ์น้ำท่วมที่วัดสรรเจ้าตำบลบ้านกลางอำเภอสามโคกปทุมธานีค่ะ
ฝนตกหนักนะคะเมื่อวานนี้แล้วน้ำเกือบล้นตลิ่ง
ห่างแค่นิดเดียวชาวบ้านก็กังวลใจถ้าน้ำทะลักเข้าท่วมชุมชนแล้วจะอยู่กันยังไง
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปสำรวจชุมชนวัดสรรเจ้าที่ปทุมธานี
ระดับน้ำลดลงเห็นไหมคะลดลงกว่าเมื่อวาน
ทางเทศบาลตะบนบ้านกลางเอากระสอบทรายมากั้นตามริมตลิ่ง
ป้องกันระดับน้ำที่สูงขึ้นถ้าฝนตกลงมาซ้ำอีก
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าคลิปน้ำท่วมเมื่อวาน ครับ
ก็ดูน่ากลัวนะ ก็ยังไม่ล้นแนวกั้น
ถ้าเปรียบเทียบกันนะคะแต่หลายคนก็กังวลใจอยู่ดี

ที่เรามองเห็นเขื่อนทึบด้านนอก
เมื่อคืนเมื่อคืนน้ำเหลืออีกประมาณฝ่ามือหนึ่งจะ
จะล้นเขื่อนที่สร้างใหม่
แต่ปีห้าสี่ของจริงๆอะปีห้าสี่ที่ผมอยู่นะ
นู้นเสาเขียวๆนะครับเกือบท่วมเสาเขียวนู่น
เพราะฉะนั้นปีห้าสี่กับปีนี้ยังเหลืออีกเป็นเมตร

เราไปสำรวจอีกจุดหนึ่งนะครับ
ก็คือชุมชนวัดเจดีทองที่ตะบนคลองควายนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่หน้าอกเลยนะปียชาติเห็นไหมฮะ

โอ้โหระดับน้ำนี่ล้นตลิ่งเข้าท่วมแล้วนะครับ
บ้านเรือนแถวนี้ร้อยกว่าหลังคาเรือนนะฮะ
สูงนี่เมตรกว่านะครับ

จุดนี้ก็สูงมากนี่ต้องพายเรือกันแล้วนะครับ
เข้าออกชุมชนนี่ต้องพายเรือนะฮะ

เกือบสองเมตรนี่ท่วมเลยนะมิดหัวเลย
บ้านนี่ถึงชั้นสองของบ้านแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมตอนนี้
ยังห่างจากระดับการท่วมใหญ่เมื่อปีห้าสี่นะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยสามเมตรได้
แต่ตอนนี้ก็ต้องขนข้าวของกันก่อนนะฮะ
น้ำมันหนุนสูงมันท่วมสูงเห็นบอกว่าเกือบชั้นสอง
อันนี้ก็คืออีกนิดเดียวจะชั้นสอง
จะถึงนี่แล้วฮะ
พื้นพื้นอยู่ประมาณนี้ ครับ

วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า น้ำจะหนุนสูง

เร่งขนของขึ้นที่สูงหรือยังครับ ก็วันนี้
ผมมาช่วยน้องสาวขนของขึ้น
ส่วนการระบายน้ำออกจากพื้นที่ต่างนะครับทุกผู้ชมครับ
รองศาสตราอาจารย์ดรเสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลง
ภูมิอากาศและภัยพิบัติ ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับคาดว่ามวล
น้ำจากภาคเหนือจะไหลลงมาสมทบทางภาคกลางอีกนะฮะ ระดับ
น้ำทางภาคกลางเนี่ยจะสูงขึ้นอีกสามสิบเซนติเมตร
แล้วช่วงกลางเดือน แล้วก็ปลายเดือนตุลาคมนี้ จะมีเหตุการณ์
ที่กลางจะสูงขึ้นอีกสามสิบเซนติเมตร กลางระบายมาที่กรุงเทพ
ก่อนจะออกเจ้าพระยาแล้วไปออกอ่าวไทยออกทะเลเนี่ยแต่ตอนนั้นเนี่ย
กลางเดือนปลายเดือนตุลาน้ำทะเลหนุนสูงอีก มันก็เลยไม่แน่ใจทั้งสามน้ำ
มันจะมาประจวบเหมาะน้ำฝนน้ำทะเลหนุนน้ำเหนืออย่างนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าตุลาคมนี้น่าจะยังหนักกันอยู่